สำหรับบ้านพี่แจ๊ดชวนชื่นนั่นเอง
บ้านนี้เขามีดีที่ลูกสาวเหมือนกันนะ
ลูกสาวเนี่ยคือตกใต้ต้นมาเลย
โดยเฉพาะลูกคนเล็กเนี่ยน้องแต่งไทยได้พ่อมาเลยค่ะ
ดีเอนเอความฮาเต็มตัวเลยนะคะ
ฉายแววแบบพ่อมาติดเลยจ้ะ
คุณดูหน้าดูหน้าเห็นหน้าก็ฮาแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะได้สายเลือดตลกของพ่อแจ๊ดมาเต็มเลย
น้องแตงไทยถอดกันมาเด๊ะเลย
เขาบอกแหมโขลกกันมาตั้งแต่ใบหน้าแล้ว
รวมไปถึงตลกโบ๊ะบะด้วยแทบไม่ต้องสอนอะไรทั้งนั้น

แต่ด้วยความที่แบบว่าเห็นคุณพ่อเล่นตลกมาตั้งแต่เด็ก
แล้วเขาก็ชอบด้วยอินเนอร์ล้วนเลย
ใครที่ติดตามน้องแตงไทยผ่านทางโซเชียล

เดี๋ยวไปชมมุมฮาของน้องแตงไทยกันหน่อยค่ะ
จะเล่านิทานให้ฟังทั้งวันเลย

ก็พร้อมดันลูกสาวคนนี้ให้แจ้งเกิดเป็นซุปตาตลกรุ่นเล็กเหมือนกัน

ว่าลูกสาวคนนี้แหมถอดแบบมาจากเจ้าตัวเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
แม้ว่าภายนอกเนี่ยน้องแตงไทยจะดูเหมือนเป็นเด็กขี้อายนะ
แต่ข้างในบอกเลยเฮ้ยเด็กมีของคนหนึ่งเหมือนกัน
แล้วถ้าลูกสาวเราอยากจะเข้าสู่วงการตลกจริง

อ๋อ แต่งไทยก็คือ โคลนนิ่งคุณพ่อความฮามันยังไง นี่เขาเขา
นี่ก็ไม่รู้ไปออกเวย์ไหนเหมือนกันเป็นคนค่อนข้าง

แล้วเราก็ถามเขานะว่าเขาอยากเป็นนางงามไหม

แต่น้องตลกตลอดนะ
ส่วนลูกสาวอีกคนไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะน้องแตงโมนะคะ
นอกจากจะฉายแววความสวยมาเต็มแล้ว
เรื่องความสามารถไอซ์สเก็ตมาเต็มเหมือนกัน

แต่ถ้าลูกไปเที่ยวที่ไหนจะตามไปเฝ้าก็แค่นั้นเองใครห่วง
นั่นแหละไปกลัวตอนมันเริ่มโตนั่นแหละ
ก็คือไปไหนคนเดียวไม่ได้

อยากเที่ยวก็ต้องมีคนไปคุมอะ เวรกรรมมาแน่ เวรกรรมมาแน่ ใช่ โอ้ยหูตาสับปะรดแน่นอนบ้านนี้ถ้าน้องแตงโมไปเที่ยวที่ไหนนะคะต่อให้หนุ่มๆจะมาขายขนมจีบยังไงเพื่อนคุณพ่อเขาเยอะมีทุกวง
เวรกรรมมาเพียบนี่หน้าตานี่แบบเลิกลักเลยนะ เวรกรรมคือที่พ่อแม่ก็เคยเปรี้ยวสมัย